ดูความเคลื่อนไหวของพักการเมืองกันหน่อยนะคะ
นายชวนหลีกภัยก็ออกมาย้ำค่ะ
ท่าทีชัดเจนเลยว่าอยากจะจับมือกับพลังประชารัฐในการร่วมตั้งรัฐบาล
คือก่อนหน้านี้คุณถาวรเสนเนียม
นำสมาชิกพักประชาธิปัตย์ร่วมหารือร่วมกันแล้ว
ทางกลุ่มของฝากฝั่งคุณถาวรเสนเนียม
บอกว่าจะจับมือกับพักพลังประชารัฐ
คุณชวนหลีกภัยก็เลยออกมาบอกว่าเป็นเพียงมติของกลุ่มนั้น
ไม่ได้เป็นมติของพักประชาธิปัตย์แบบนี้นะ
แต่ว่าก็ออกมาที่อย่างที่บอกว่าไม่ใช่มติพักค่ะ
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องมีการเหมือนตะแบงไปบอกไปแบบนั้น
หัวหน้าพักอนาคตใหม่เองวันนี้สยามน่าจะแตกเลยเหมือนกัน
คนไปให้กำลังใจกันเยอะเพราะว่าต้องไปรับทราบเรื่องของข้อกล่าวหานะคะ
ดูประเด็นนี้ก่อนก็แล้วกันนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจค่ะ
หัวหน้าพักอนาคตใหม่รับทราบข้อกล่าวหาที่สนปทุมวันตามความผิดฐานยุยงปลุกปั่น
แล้วก็มีมาตราหนึ่งแปดเก้านะคะหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าให้ที่พักพิงผู้ต้องหา
แล้วก็ข้อหามั่วสุมตั้งแต่สิบคนขึ้นไปจากเหตุการณ์ชุมนุมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
ก็มีพลตำรวจเอกศิวรารังศิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
มาสอบปากคำด้วยตัวเองเลยนะคะแล้วก็มีตัวแทนจากสถานทูตสิบประเทศ
มีเจ้าหน้าที่ ยู เอ็น มาร่วมสังเกตการณ์ด้วยพร้อมกับประชาชนหลายคนก็แห่แหนกันมาให้กำลังใจอะค่ะ
กำลังตำรวจก็มีมาดูแลความสงบเรียบร้อยแต่เจ้าหน้าที่เขาใจดีนะคะ
ไม่ได้ห้ามทำกิจกรรมอะไรเลยนะคือมาได้ให้กำลังใจได้มอบดอกไม้อะไรได้หมด
ขอความร่วมมือแค่ว่าให้อยู่ในพื้นที่อย่าลงมาบนถนนเพื่อกีดขวางการจราจร
นายธนทรขึ้นไปรับทราบข้อกล่าวหาใช้เวลาประมาณสักเกือบสามชั่วโมงค่ะ
ก็เดินออกมาจากสอนอแล้วก็เนี่ยทำท่าชูสามนิ้ว
แต่อันนี้เป็นสามนิ้วสัญลักษณ์แบบที่ในซีรีส์ภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง
ใช่ซึ่งก่อนอันนี้เคยมีการชูสัญลักษณ์แบบนี้มาแล้ว
แล้วคราวนี้นายธนทรก็มาชูอีก
ไปฟังกันหน่อยว่าเขาคิดถึงเรื่องเอ่อคิดเห็นเรื่องกรณีข้อกล่าวหาสามข้อนี้ว่ายังไงบ้าง
ข้อเก่าหาสามของเราเราเชื่อมั่นว่าเราบริสุทธิ์นะครับ
มีข้อกังวลอยู่นิดเดียวเท่านั้นเอง
คือคดีนี้ไม่ได้ขึ้นสารพลเรือนนะครับ
คดีนี้จะต้องขึ้นสารทหาร
ซึ่งอันนี้เป็นข้อกังวลใจนิดหน่อยนะฮะ
มีการซักถามนะครับเกี่ยวกับ ตัวรูปของคดีนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทำไมถึงต้องขึ้นสารทหารนะครับ
ทำไมถึงดีเลทำไมถึงล่าช้ามาจนถึงทุกวันนี้
แล้วก็ กระบวนการที่จะต้องใช้จากนี้จะใช้นานเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ
นี่ก็คือคำข้อสงสัยนะครับที่ ตัวแทนจากสถานทูตต่างๆถามกับทางคุณศรีวรานะครับ

การพักเพื่อไทยก็เคลื่อนไหวทันทีเหมือนกันนะคะ
หลังการเลือกตั้งแทนที่จะทำให้ประเทศเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตย
กลับเกิดขบวนการที่พยายามจัดการกับบุคคลและพักการเมืองที่มีความเห็นต่าง
โดยเฉพาะนายธนทรก็เลยอยากจะขอเป็นกำลังใจให้
และขอฝากไปยังกลไกรัฐและกลไกนอกระบบว่า
อย่าสร้างเงื่อนไขที่จะนำไปสู่สถานการณ์ไม่ปกติค่ะ
ส่วนประเด็นเรื่องความเคลื่อนไหวในการจัดตั้งรัฐบาลนะคะ

อยากจะร่วมรัฐบาลกับพักพลังประชารัฐ

ประธานสภาที่ปรึกษาพักก็ออกมาย้ำชัดเจนเลย
ในงานวันครบรอบ เจ็ดสิบสาม ปีการก่อตั้งพรรคประชาธิปัตย์นะคะว่า
เรื่องนี้ไม่ใช่มติพัก
เป็นมติของกลุ่มคนที่เขานัดไปคุยกันในวันนั้นเท่านั้นค่ะ
ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรนะฮะถึงต้องแสดง
แต่ว่ายังไงก็ตามข้อเรียนพวกเราว่า ยังไม่มีมติ
อันนี้ต้องให้เกียรติกับกรรมการบริหารชุดใหม่ที่เขาจะพิจารณาต่อไป
ส่วนคนอยากเป็นนั้นมีฮะมี
รวมทั้งคนไม่อยากเป็นก็มีครับ
พรรคนี้เป็นประชาธิปไตยที่น่ารักตรงนี้
แต่ว่าเราห้ามกันไม่ค่อยฟัง
อย่าเพิ่งไปออกความเห็นอะไรเลยเอาให้กรรมการเขา
ก็ อาจจะเป็นความอยากเป็นมากก็เลยทำให้ต้องแสดงออก
คนจับตาประชาธิปัตย์เยอะนะ เพราะไม่รู้ว่าตอนนี้ทิศทางจะไปทางไหน
ไม่รู้ว่าจะเรียกไงเพราะลั่นวาจาไปก็หลายอย่างเหมือนกัน
แต่ว่านายอภิษฎก็ไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็ที่บอกว่าใช่
ไม่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจก็เป็น

ในงานครบรอบวันก่อตั้งเนี่ยก็มี
แก่นำพักการเมืองต่างไปร่วมอวยพรด้วยมีนายอนุทินชาญวีรกูล
หัวหน้าพักภูมิใจไทยค่ะแล้วก็นายสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์
เลขาธิการพักพลังประชารัฐก็ไปกันทั้งคู่เลยนะ
นายสนทิรัฐบอกว่าการเดินทางมาพักประชาธิปัตย์ในวันนี้
ไม่ใช่ขบวนขันหมากมาสู่ขอแต่อย่างใดนะไม่ได้มาขอมั่นขอหมายขอแต่งอะไรทั้งสิ้น
ก็ว่าร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลหรือเปล่านะ เออคือเห็น
ทุกคนเห็นเดี๋ยวนี้ขยับอะไรก็เป็นข่าวไปหมดแล้วมาด้วยกันสามคนเอ๊ะ
พอพักไหนไปเจอพักไหนเอ๊ะจับมือกันแล้ว หรือยัง หรือเปล่า
เพราะมันยังไม่มีอะไรชัดเจนเขาบอกไม่ใช่นี่มาแสดงความยินดีกับพักประชาธิปัตย์
เพราะว่าเป็นพักที่เป็นสถาบันการเมืองที่อยู่มายาวนานแล้ว
ก็เรียกว่าเป็นพักที่คุ้นเคยกับคนไทยมานานนะคะนะ
ก็ส่วนเรื่องร่วมรัฐบาลในอนาคตจะร่วมไม่ร่วมเนี่ย
ไม่ตอบวันนี้ไม่ใช่วันที่จะมาตอบเรื่องนี้ ก่อนหน้านี้
ค่ะก่อนหน้าที่นายสนทิรัฐจะเดินทางมาพักประชาธิปัตย์

ไปมอบกระเช้าดอกไม้แสดงความยินดีเหมือนกัน
เพราะว่าภูมิใจไทยเนี่ยเขาก็ครบรอบวันก่อตั้งพักในปีที่
สิบเอ็ด ค่ะ มีไทยก่อนพรรคประชาธิปัตย์นี่มันเกี่ยวกับเรื่องความสำคัญ
อะไรอย่างงี้ป่ะต้องทาบทามใครก่อน ภูมิใจไทยทำบุญเช้า

สายก็เป็นไปตาม
กำหนดการของแต่ละรัฐเขานำมา

โอ้ยคุยกันไม่ได้เวลาตอนนั้นนะครับวันนี้มาทำบุญมา

นะครับมาร่วม
นะครับวันนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมต้อง

ไปเข้าห้องลับคุยอะไรกันเอง เดี๋ยว

คนเขาก็จ้องอยู่ไงว่าเอ๊ะภูมิใจ
ไทยอะจะยังไงจะมาทางนี้หรือจะไป
ทางไหนทีเนี้ยจังหวะที่เอ่อนาย
อนุทินพานายสนทิรัฐไปห้องรับรองระหว่าง
เดินผ่านห้องแถลงข่าวนายสนทิรัฐ
ก็ไปกระเซ้านายอนุทินไงเหมือนแซวกันว่า
ซ้อมแถลงข่าวเลยไหมล่ะแล้วสอง

เหมือนกันว่าโอ๊ยไม่ได้คุยกันหรอกเรื่องจัดตั้ง
รัฐบาลอะไรเนี่ยต้องรอกกตรับรองผลการ

สิส่วนแนวทางการจัดตั้งรัฐบาลนะคะ
พักยังยึดหลักการเดิมก็คือ